เพราะว่าวงการบันเทิงของเราตอนนี้นะคะ
กลายเป็นพี่หมื่นร้ายวัน
แล้วก็บุภเพบันเทิงมากเลยนะคะ
เพราะว่ามีข่าวออกมาโอ้โหแต่ละวันจริง
เพราะว่าพี่หมื่นเป็นคนมีเมตตาใช่ไหมคะ
เพราะความมีเมตตาของพี่โป๊ปนี่แหละคุณผู้ชม
คุณผู้ชมก็เลยกลายเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา
หลังจากที่เจอมหากรรมการแฉ

ดูเป็นการออกกำลังกายชั้นดีเลยนะคะ
ซึ่งอย่างที่ทราบกันค่ะก็มีสาวซึ่ง

นางก็แคปไลน์มา มีหลายคนเอาจริงๆหลายคนแคปเยอะ
ตื่นตีสี่ง่วงมากฉันหรือเปล่าเนี่ยนะคะ

ชื่อชื่อแปลกดี ชื่ออะไรอะแปลกดี

แล้วก็มีการยั่วยู้เกิดขึ้นในเพจดังกล่าวนะคะ
เพจดังเพจนึงนี่แหละ

เป็นรูปที่ยืนยันเลยนะคะว่า เพจเนี้ย
ตอนแรกมีคนวิพากษ์วิจารณ์ว่า
แหมไปแคปรูปมาจากที่อื่นหรือเปล่า

ทางต้นเรื่องเพจต้นเรื่องก็รู้สึกว่าไม่ยอม
ก็เลยไปขุดหาหลักฐานมาเพิ่มเติมอีก

ซึ่งจริงแล้วอาจจะเป็นพี่โป๊ปออกกำลังกายหนักก็ได้แล้วนะคะ

ก็เลยแบบซุกลงสักที่สักทาง

แต่ว่าทุกกระแสก็ทำร้ายพี่หมื่นไม่ได้นะคะ

วุ้นเส้นเป็นพรีเซนเตอร์งานนี้นะคะแต่คนไม่

เว้ามาขนาดไหนนะคะชะนีก็หลบไปก่อน
เพราะว่าคนหลากหลายมากมายค่ะ

คือถ้าเกิดว่าฟังจากกระแสข่าวแบบนี้พี่แจ๊ค

แต่เกิดอะไรขึ้นคะ เรื่องพลิกคุณผู้ชม
รับว่าเป็นวิวัฒนาการใหม่เลยนะคะ

มีข่าวเฉาโดนแฉแนวที่แบบว่าแนวลบ

แต่กลับว่านะคะการตอบคำถามของเขากลับโดนใจ

เพราะว่าเป็นเรื่องจริงแล้วก็ออกมาจากใจของเขา

เขาก็เคยนะคะเคยที่แบบจะคุยแชทกับสาว
อะไรมาบ้างนะคะจะเป็นยังไงไปฟังเลยไหมไปฟังพี่โป๊ปค่ะ ผมคบกับใครหรืออะไรยังไงเนี่ยผมก็ไม่เคยที่จะ ต้องไปหลอกหรือว่าไปบังคับกัน

แต่เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยผมไม่รู้ว่า
ใครนะเพราะว่าผมไม่รู้จริงว่าใคร

ผมไม่ได้เสียใจเรื่องที่เขามาทำร้ายผมนะ

คนชื่นชมละครคนชื่นชม

รู้สึกเสียใจที่ว่าผมทำให้เขาแบบ

พร้อมไม่ได้ผมไม่ได้ใส่ใจนะครับ

มองมองมันผ่านไปส่วนเรื่อง

ผมก็ ต้องมีเรื่องผู้หญิง
อนครับ ครั้งที่แล้วบอกว่ามีบทสวดแม่แผ่เมตตาให้ครั้งนี้เอาคาถาไหนมางัดคุณคะ เอ่อมนต์กฤษณกาลีแล้วกันมนต์กฤษณกาลีแล้วกัน มนต์กฤษณกาลีแล้วกัน ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น พี่ป๊อปเลิกเจ้าชู้เลยไหมเอ่ย ผมไม่ได้เจ้าชู้ครับผมแค่เป็นคนมีเมตตาครับผม ยังคงคอนเซปต์ไม่ได้เจ้า
ชู้แต่มีเมตตานะคุณผู้ชม ชอบมากนะคะแล้วก็นักข่าวก็ถามว่าคราวที่แล้วนะคะ
บทส่วนแผ่เมตตาไปคราวนี้เป็นอะไรคะ
มนต์กฤษณการีไปเลยนะคะ
ดิฉันค่ะเป็นหนึ่งในตัวแทนของ

โหยหาความรักความเมตตาจากพี่โป๊ปนะคะคุณผู้ชม
กล้องช่วยแพลนนางหน่อยช่วยแพลนชุดพี่แจ๊กกะลีนหน่อย
เป็นชุดโหยหาความรักความเมตตาคุณผู้ชม
ปลื๊ดขึ้นมาค่ะสวัสดีค่ะ

พี่แจ๊คเนี่ยจะถึงเอวอยู่แล้วนะ
หรอกแต่ก็ถือว่าเป็นการตอบที่แบบว่า

แล้วก็เป็นถือว่าเป็นวลีเด็ดแห่งวันเลยนะคะ
ให้คุณผู้ชายต่อไปที่สมมุติสมมุตินะ

แล้วจะมาบอกว่าจะให้ความเมตตากับ
กับแต่ละคนกับดิฉันกับผู้หญิงอะไรอย่างนี้ค่ะ

ก่อนที่เราจะให้ความเมตตาคนอื่นเราต้องดูหน้าเราก่อนนะคะ ถ้าแบบ
พี่หมื่นอย่างนี้ค่ะพร้อมรับความเมตตา
แต่ว่าถ้าฮารุโหดก็ไม่ไหว
เห็นไลน์หน้าจอขึ้นมาบอกว่าเห็นพี่หมื่นโป๊ปแล้วอยากโอบจังเลย

ก็ทักทายกันมาแบบนี้ได้นะสนุกสนาน
แต่ว่าอย่างหนึ่งดิฉันว่าที่แฟนคลับยังเปิดใจให้กับพี่โป๊ปอยู่
เพราะว่าพี่โป๊เป็นคนที่ยอมรับความจริง
ผิดก็คือผิดเคยทำก็คือเคยทำ
แล้วก็พร้อมจะแก้ไขอย่างหนึ่งที่พี่โป๊พูดเอาไว้เมื่อวาน
คือรู้สึกเสียใจที่เป็นคนดีแบบ
อย่างที่แฟนคลับรักเขาท่วมท้นแบบนี้ไม่ได้
จากที่คุณผู้ชมได้เห็นภาพไปแล้วที่เขาไปที่ลบบุรี
ไปที่หาดใหญ่ไปที่ไหนก็ตามห้างแตก
แล้วก็สถานที่เนี่ยคือบรรดาแฟนคลับไปยืนรอกันนะคุณ

เพราะว่าโป๊ปออกงานกับเบลล่าครั้งแรกคุณผู้ชม
แพ็คคู่นะงานนี้รอดูได้เลย
ฉันก็คิดว่าวันนี้นะคะใครที่จะเดินทางไประแวกนั้นนะคะ

ที่สำคัญใกล้กันชมพู่อริยาพาลูกแฝดออกงานด้วย

ว่าย่านสยามชิดลมวันนี้อาการสาหัสอย่างแน่นอนนะคะแถวนั้น